ก็มีการติดต่อกันจริงนะครับเจรจาเพื่อที่จะให้จีนมาอุ่นเครื่องที่ไทยนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าเป็นไปได้จริงเนี่ยคู่นี้ถือว่าถูกคู่แล้วก็แฟนๆนะครับน่าจะอยากติดตามพอสมควรเหมือนกันเพราะว่าก่อนหน้านี้เกมล่าสุดเนี่ยเราก็เพิ่งจะไปเอาชนะเขามาแล้ว ก็คู่นี้เจอกันเนี่ยมีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจนะครับเรา ค่ะใช่
มีผลการแข่งขันที่ดีกับจีนในเกมสำคัญ

คือวันที่หนึ่งตุลาคมปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ทีมไทยเจอจีนในวันชาติจีนครับ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วจีนไม่ได้ผลการแข่งขันตามที่ต้องการนะครับ
ซึ่งหลายคนเนี่ยก็คิดว่าโหตอนนั้นเนี่ย
จีนเนี่ยเป็นต่อเราเนี่ยหลายขุมมากเป็นเจ้าภาพด้วย
ยุคนั้นนะครับนักเตะ
และสุดท้ายทีมไทยชนะหนึ่งศูนย์จากประตูของ
ประเสริฐช้างมูลนาที ห้าสิบเอ็ด ก็ดับฝันจีนนะครับและช่วยทีมไทยเข้ารอบ สี่ ทีมสุดท้ายเป็นครั้งแรกครับ มาดูอีกหนึ่งเกมระหว่างไทยกับจีนอันนี้
เพราะว่าเพิ่งจะเกิดไปเมื่อ สิบห้า มิถุนายนปี สองพันสิบสาม นะคะ เป็นเกมอุ่นเครื่อง
เกมนั้นไทยบุกไปเยือนจีนนะคะที่เมืองเหอเฟย์
ตอนนั้นเป็นกุญสือทีมชาติไทยชั่วคราวนะคะ
ก่อนเกมก็เป็นรองเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา
แต่ผลปรากฏว่าครึ่งแรกไทยนำก่อน สอง ประตูต่อหนึ่งนะคะ
ได้ประตูจากการยิงของปกเกล้าอนันต์แล้วก็ตามด้วยอดิศักดิ์ไกรสอน
และครึ่งหลังค่ะนักเตะทีมชาติไทยมายิงเพิ่มอีกสามประตู
อดีศักดรายสอนยิงประตูที่สองของตัวเองนะคะ
แล้วก็มีชนะทิพย์สงกระสินแล้วก็สารวุฒิมาสุ
สุดท้ายนักเตะทีมชาติไทยถล่มจีนไปถึงห้าประตูต่อหนึ่ง
กลายเป็นอีกหนึ่งเกมประวัติศาสตร์เลยด้วย
ก็เป็นนักเตะเลือดใหม่นะครับในยุคนั้นที่พี่ซิโก้นั้นเรียกมารวมตัวเฉพาะกิจ
อีกหนึ่งเกมยุคของอาจารย์ชายุทธผลชีวินก็น่าติดตามเสมอ สามสาม ยุคนั้น
นะครับธนาชนะบุตรกับทางธีรเทพวิโนไทยถือว่าฮอตมากๆนะครับ
คือเจอกันทีไรเนี่ยมันสนุกมีประตูทุกครั้งไปสำหรับคู่นี้
แล้วเกมที่เห็นอยู่นี้นี่เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้อันดับโลกของไทยขยับขึ้นมาสูงมากเหมือนกันนะ ครับ
ก็ติดตามกันได้นะครับถ้าเกิดว่ามีความเป็นไปได้ผมว่าน่าจะจุดกระแสการอุ่นเครื่องเกมนี้ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ